พูดถึงการเดินทางไปเที่ยวหลายคนก็ชอบที่จะซื้อถั่วนะครับ
เพราะว่าจะได้มีคนคอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลให้
อย่างไรก็ตามภาครัฐและเอกชนได้ออกมาเตือนประชาชนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
เฉพาะช่วงสงครานนี้ให้ระวังเรื่องของทัวร์เถื่อนให้ราคาถูกจูงใจให้ซื้อทัวร์นะครับ
ด้วยการสังเกตจากการตรวจสอบความน่าเชื่อถือจากเว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยว

เดือนที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
มีการจับกลุ่มสามบริษัทใหญ่ก่อเหตุทิ้งทัวร์
ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาหลักที่สร้างความเสียหายให้กับการท่องเที่ยวทั้งระบบ
การทิ้งทัวร์เป็นหนึ่งในมาตรการ สิบ กลุ่มต้องห้าม
ที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้ดำเนินการมาอย่างเข้มงวด
รวมถึงปัญหาทัวร์เถื่อน ทัวร์ด้อยคุณภาพ หลอกลวงนักท่องเที่ยว
ในขณะนี้เนี่ยในเชิงโครงสร้างก็ลดปัญหาลงมาเยอะแล้ว
เนื่องจากว่าเราดำเนินการตามพรบธุรกิจการนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เนี่ย
ทำให้เรายึดถือกฎหมายนี้เป็นหลักในการดำเนินการ
ตอนนี้เราได้กำหนดมาตรการ สิบ กลุ่มต้องห้าม
ตามนโยบายของรัฐบาล และคอสช.
ซึ่งเราจัดกลุ่มทัวร์ด้อยคุณภาพเป็นเรื่องของ สิบกลุ่มต้องสิบกลุ่มต้องห้าม
ลำดับต้นๆนะครับในเรื่องนี้สำคัญยิ่งครับ
ทัวร์เถื่อนส่วนใหญ่มาในรูปแบบราคาโปรโมชั่นที่ถูกกว่าปกติ
ขายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย มีสถานที่ตั้งไม่ชัดเจน
เมื่อซื้อทัวร์แล้วมักไม่ได้ท่องเที่ยวตามที่เสนอขาย
หรือถูกบังคับให้เข้าร้านขายสินค้าที่ระลึกมากกว่าพาไปแหล่งท่องเที่ยว
มีการใช้มัคคุเทศก์เถื่อน รวมถึงการหลอกขายทัวร์ในรูปแบบ one day trip ราคาถูก
แต่เมื่อถึงเวลานัดกลับไม่มีรถมารับ
นักท่องเที่ยวจึงจำเป็นต้องตรวจสอบทัวร์ก่อนตัดสินใจใช้บริการ
เช่นสถานที่ตั้ง เว็บไซต์ที่เป็นทางการ การจดทะเบียนผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์
ข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ หรือตรวจสอบผ่านแพ็กเกจทัวร์
เฉพาะราคาที่ต้องสมเหตุสมผล
คุณใช้สายการบินอะไร flight ไหน นะครับ แล้วขอโค้ดแล้วโทรไปถามสายการบินนั้นว่า คุณจองตั๋วตอนนี้จริงหรือไม่ ประเด็นที่สอง เราก็ต้องไป
โยนไปในพันทิปโยนไปในไหนก็ตั้งกระทู้ถามว่า
ตอนนี้มีบริษัทนี้มีแบบนี้นะครับเขาไอ้นี่หรือเปล่า
ประเด็นที่สามคุณต้องขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว
และมัคคุเทศก์ของกรมการท่องเที่ยว
ขอเสร็จคุณก็โทรไปเช็คที่กรมเลยว่า
มันมีตัวตนจริงบริษัทนี้จริงหรือไม่
อีกช่องทางในการตรวจสอบด้วยตัวเองคือ
ตรวจสอบโดยดูเลขที่ วัน เดือนปีที่ออกใบอนุญาตตามกฎหมาย

ใบอนุญาตตรงตามประเภทตามรายการนำเที่ยว

ศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน